ยังคงต่อเนื่องที่เรื่องของน้ำท่วม
เพราะว่าถือว่าท่วมหนักในรอบ สามสิบ ปี
นายกรัฐมนตรีนะคะออกมาแสดงความเป็นห่วง
เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้น้ำท่วม
คือสถานที่ที่มีการสร้างใหม่
ถนนอาคารต่างไปก่อสร้างทางไหลของน้ำ
เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีบอกว่าหลังจากนี้อาจจะต้องมีการจัดระเบียบ
แล้ววันนี้คนที่จะมาพูดคุยกับเรามาวิเคราะห์เรื่องนี้เนี่ย
ผมเชื่อว่าเป็นคนที่ผ่านเหตุการณ์ต่างเหล่านี้
หลายต่อหลายครั้งด้วยกันน้ำท่วมครั้งใหญ่

พายุเกเอยแหลมตะลุมพุกเอย
เรียนรู้ประสบการณ์หลากหลายจนกระทั่งในครั้งนี้บอกอะไรกับเราบ้าง

ติดตามจากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับคุณคิงครับคุณดาวครับ

ในที่สุดวันนี้รัฐบาลก็ประกาศตั้งศูนย์
รับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ

ใช้ที่ทำงานของสำนักนายก
แล้ววันนี้จะเชิญหน่วยงานที่คิดว่าจะเกี่ยวข้องทั้งหมด
มาหารือกันว่า ใครจะทำอะไรกันบ้างยังไง
ฉะนั้นเมื่อรัฐบาลเป็นตัวตั้งตัวตีเองอย่างนี้
ทุกอย่างก็น่าจะดีขึ้น
แต่ว่าอย่างที่คุณคิงบอกครับผมเนี่ย
ผ่านประสบการณ์งานข่าวเรื่องช่วยเหลือน้ำท่วมมาอย่างนี้หลายครั้ง
สิ่งที่จะบอกกับรัฐบาลก็คือว่าหนึ่ง ต้องเร็วครับ
ความช่วยเหลือถ้าไปช้าหลังจากเขาไม่เดือดร้อนแล้วเนี่ย

ฉะนั้นทำยังไงจะต้องให้เร็ว

ใครที่มีประสบการณ์มาจะต้องรู้ว่าควรจะทำยังไง
จะมีการนำไปแจกจ่ายกันยังไง

ถ้าสมมุติว่าเป็นข้าวของ กว่าจะไปถึงมือผู้บริโภคในภาวะที่ถนนตัดขาดอย่างนี้

พอน้ำลดแล้วเขาก็ไม่เดือดร้อนแล้ว
ฉะนั้นการขนส่งต้องคำนึงให้ดี
ดีที่สุดใช้บริการกองทัพเรือ
ผมยังจำได้ว่าเมื่อสามสิบปีที่แล้วน้ำท่วมใหญ่
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ประกาศรับ บริจาคข้าวของ
โอ้โหคนเอามา ที่หน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเป็นเจ้าของเป็น ภูเขาเหล่ากาเลยครับ
ใช้รถบรรทุกเท่าไหร่ก็ไม่ได้เพราะว่า

ป๊ากัมพลเนี่ยท่านเป็นทหารเรือเก่า
ท่านก็ติดต่อกับกองทัพเรือ
ไปถึงที่ภาคใต้แล้วก็กระจายได้อย่างประโยชน์

ตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหา กองทัพเรือพร้อม ถามว่าที่จะ
ไปแจกกับชาวบ้านเนี่ยแจกอะไร เอาช่วงเฉพาะหน้าก่อน แจก
เงิน ไม่มีประโยชน์ ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์
แต่ว่าเขาไม่รู้จะเอาไปซื้อหาของที่ไหนไปใส่ท้อง
ลำบากไปหมด แจกเป็นอาหารดิบข้าวสารอาหารแห้ง
ก็ลำบากจะไปหุงหาอาหารยังไงล่ะครับ
ไฟฟ้าก็ไม่มีใช้น้ำท่วมอย่างนั้น
แจกเป็นข้าวกล่องสำเร็จรูป
ข้าวกล่องสำเร็จรูปเนี่ยถ้าทำเยอะ
กว่าจะไปถึงมือชาวบ้านต้องทำกันนาน
ตากแดดตากฝนไปถึงชาวบ้านบูด
ไปกินของบูดเข้าไปอีกท้องเสียหนักเข้าไปอีก
จะถ่ายก็ยังลำบากซ่วมก็ถูกน้ำท่วมหมด

ฉะนั้น ประสบการณ์ลักษณะอย่างนี้
จะต้องบริหารกันให้เป็นและเร็ว
ดีที่สุดคืออาหารที่อย่างที่บอก
เปิดขึ้นมาแล้วกินได้เลย

เปิดแล้วกินได้เลยแล้วต้องเปิดง่ายหน่อยนะ
ดึงออกมาแล้วก็กินได้เลย
ช้ช้อนตักไม่มีช้อนก็มือเปิบเอาอย่างที่ว่า

ฉะนั้นเรื่องเข้าของเครื่องใช้
ต้องคิดกันให้ดีว่าจะไปบริจาคอะไร

แต่หลังน้ำลด หลังน้ำลดเนี่ยดีที่สุดคือเงิน
เขาจะเอาไปบูรณะซ่อมแซมบ้านไปซื้อข้าวซื้อของที่น้ำพัดหายไปหมด

น้ำท่วมทั้งหลังได้เท่าไหร่ท่วมแค่ไหนได้เท่าไหร่

คนที่กำหนดหลักเกณฑ์กับคนปฏิบัติต้องเข้าใจตรงกัน

คนที่ควรจะได้ได้เงินมากได้น้อย
คนที่ควรจะได้น้อยเพราะเอ๊ะน้ำท่วมไม่เท่าไหร่ก็กลับได้มาก

ขึ้นอยู่กับข้าราชการในพื้นที่ตัดสินใจ
บางทีก็มีเรื่องญาติพี่น้องบางทีก็ไม่ยุติธรรม

มีการอมเงินที่บริจาค
หลายครั้งที่ผ่านมาก็เกิดปัญหานี้
อมเงินผู้บริจาค ไม่ถึงมือชาวบ้าน

รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลเด็ดขาดนะครับ
อยู่ภายใต้คอสชนะครับ
ฉะนั้นนายกจะต้องประกาศให้ชัดเจนเลย
ว่าใครไปทำอย่างนั้นเอาไว้ไม่ได้
จะทำให้มีความรู้สึกว่าต้องกลัวเกรงอำนาจรัฐบาลคอสช.
ไม่งั้นเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตกลับมาอีก
ถึงแม้ว่าจะไม่มีจำนวนมากเท่าไหร่
แต่ว่าก็เคยมีมา
การบริหารเข้าของเครื่องใช้ ส่งกันไปเป็นทอด

ลูกหลานคนที่เกี่ยวข้องเลือกเลือกไปก่อน
แล้วหรือของของที่ไม่ดีก็เอาไปแจกชาวบ้าน

เดี๋ยวคนโน้นก็ไปคนนี้ก็ไปได้แล้วได้อีก
บ้านที่อยู่ลึกเข้าไปไปไม่ถึง
อดแล้วอดอีกรออยู่นั่นแล้วไม่มีใครไปถึง

ฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยเรื่องใหญ่มาก
รองวิศนุเครืองามบอกเมื่อวานไง

เรื่องทำอะไรก็ลำบากไปทั้งหมด
แต่ว่าเมื่อรัฐบาลจะลงมาทำเอง
ก็ต้องดูว่าจะทำยังไง

หาคนที่มีประสบการณ์และรู้ว่าควรจะต้องทำอะไรยังไง
ฉะนั้นทั้งหมดเนี่ย รอความหวังจากรัฐบาล
เรื่องที่สอง เรื่องการป้องกันในอนาคต
นายกรัฐมนตรีพูดเมื่อวานแล้วมาเป็นหัวข่าววันนี้
ว่าชี้สิ่งก่อสร้างขวางทางน้ำ

ท่านบอกก่อนหน้านี้เมืองค่อนข้างจะสเปสปะ
เพราะทุกคนไม่ปฏิบัติตามกฎหมายก่อสร้าง

โดยหลังจากนี้น้ำลดรัฐบาลจะเร่งทำทุกอย่าง
เพื่อแก้ไขปัญหาระบบการระบายน้ำลงทะเลให้ได้มากที่สุด
ดังนั้นขออย่าขัดขวางรัฐบาล
และยังต้องการแก้ปัญหาทั้งระบบ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฝนแรง
ขยายความได้ว่าหลังน้ำลด
รัฐบาลจะเร่งทำทุกอย่าง
เพื่อไม่ให้มีการขวางทางน้ำ

เดี๋ยวนี้ถนนเรียบเมืองเลี่ยงเมืองทั้งหลายเนี่ย

ไม่ได้ดูหรอกครับว่าไปขวางทางน้ำ
หาดใหญ่ไง ที่น้ำท่วมหาดใหญ่ช่วงหลังเนี่ย
เพราะ ทางเดินของน้ำ ที่ผ่านคลองตรงนั้น
ที่ไปลงทะเล ก็ไปเจอถนนเลี่ยงเมืองลบบุรีราเมศ
ขวางน้ำไว้ น้ำก็ไม่มีทางไป
ที่นครเนี่ยถนนเลี่ยงเมืองก็แบบเดียวกันอีก
ฉะนั้นเรื่องนี้นายกต้องเอาจริง
จะทำอะไรกันยังไงก็ว่าไปเถอะ

สิ่งปลูกสร้างก่อสร้างทับลำลางสาธารณะ
คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยรู้หรอกว่าอะไรที่เรียกว่าลำลางสาธารณะ
แต่คนรุ่นเก่าเนี่ยเขามองเหตุการณ์ออก
เขาบอกไว้เลยว่าลำลางสาธารณะเนี่ยเป็นที่ระบายน้ำ
ห้ามใครไปตั้งโรงงานไปก่อสร้างไปทำโรงแรมไปทำอาคารไม่ได้ทั้งนั้น
แต่ตอนหลังปรากฏว่าลำลางสาธารณะมันตื้นเขิน
ก็มีคนไปสร้างโรงงานทับลำรางสาธารณะ
ราชการบอกสร้างไม่ได้ไอ้เจ้าของโรงงานเอาเงินไปยัดให้เจ้าหน้าที่เอาเจ้าหน้าที่
บอกถ้าอย่างนี้เดี๋ยวหาทางแก้ไขให้ มีเยอะเลยนะครับ
เดี๋ยวนี้สร้างโรงงานสร้างโรงแรมสร้างสิ่งปลูกสร้าง ทับถมลำรางสาธารณะ
ทางเดินของน้ำ คนโบราณเขากำหนดไว้แล้วลำรางสาธารณะ
ใครไปสร้างทัพเมื่อไหร่ ติดตารางเมื่อนั้น แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นยังไง
ไปทับถมลำลางสาธารณะ แล้วก็ทำกันได้อย่างที่ว่าใช้เงิน แล้ว
แล้วข้าราชการบางคนก็ไปเอออห่อหมกกับเขา
ฉะนั้นเรื่องที่นายกต้องการเนี่ย ผมน่ะเห็นด้วย นายกจะต้องเอาจริง
หลังจากนี้ไปสำรวจเลย ว่าทางเลี่ยงเมืองทั้งหลายที่ทำทำกันขึ้นมาทีหลังเนี่ย
ตรงไหนขวางทางน้ำ จะแก้ไขยังไง

เพราะว่าน้ำขึ้นสูง
น้ำทะเลหนุนสูงระบายไปไม่ได้
แต่โชคดีตอนนี้เช็คล่าสุดปรากฏว่ากองทัพเรือกำลังส่งเรือผลักดันน้ำไปเพิ่มเติมแล้ว
เรือผลักดันน้ำก็คือว่าไปทำให้น้ำมันไหลลงทะเลได้ง่ายขึ้น
ฉะนั้นวันนี้ต้องติดตามว่าเมื่อรัฐบาล เป็นตัวตั้งตัวตีเปิดศูนย์ซะเอง
แล้วก็ทำอย่างโน้นอย่างนี้ที่จะทำอะไรมากมายต้องเร็ว
และแก้ปัญหาให้ได้อย่าให้ประชาชนเจ็บช้ำน้ำใจทีหลัง

ข้าวของไปอยู่บ้านที่ไหนไปอยู่ที่จังหวัดไปอยู่ที่อำเภอไปอยู่ที่บ้านกำนัน
ใครมีกล้องถ่ายถ่ายรูปไว้ใครไปบดบังใครไปเอาข้าวของของประชาชนไปใช้เป็นทางประโยชน์แล้วไปไม่ถึงที่เนี่ย

อย่าลืมว่าคนเป็นล้าน กำลังรอ ความช่วยเหลืออยู่ขณะนี้
อย่าให้มีใครไปทำอะไรที่ทำให้ประชาชนเจ็บใจทีหลังก็แล้วกันครับ
นี่คือขีดเส้นใต้อีกครั้งหนึ่งของวันนี้เรื่องน้ำท่วมครับ
นะครับ
เราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกล อย่าไปไหนกลับตา
บ้านเราอย่าไปไหน ให้กลับใต้บ้าน
เรา โอ้ต้นยางยังยืนคงทน เหมือนดัง
คนปักใต้ไม่ท้อชีวา
โอ้แม่น้ำตาปี ยังไหล หลากมา เมื่อน้ำตา ชาวใต้ที่
ร่วงริน โอโอปากใต้บ้านเรา โอโอปากใต้บ้านเรา
แม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนให้กลับ
นอกจากความต้องการการช่วยเหลือเฉพาะหน้าก็คือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆแล้วนะคะ
การแก้ไขปัญหาระยะยาวก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นกันนะคะ ครับ
เพราะว่าปัญหาแบบนี้เกิดบางส่วนเกิดขึ้นจากน้ำมือของมนุษย์เอง